เอาละครับสำหรับนักสะสมสแตม
แล้วก็อยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานที่กำลังใกล้จะมาถึง

มีสแตมเทศกาลสงกรานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน

เตรียมได้เลยที่จะสะสมสแตมชุดนี้
เพราะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนางสงกราน
ในภาพของการ์ตูนนะครับสวยงามขนาดไหน
ติดตามได้จากคุณน้ำหวานนะฮะ
กมลวันการีพัฒน์ทีมข่าวของเราเลยครับเชิญฮะ
นางมณฑาเทวีทัศน์ดอกจำปา

ขวาถือเหล็กแหลมหัดซ้ายถือไม้เท้า

พร้อมด้วยภาพนางสงกรานและเท้ากบิลพรม
อิริยบทต่างที่จินตนาการผ่านภาพวาดการ์ตูน
เป็นสแตมชุดเทศกาลสงกรานต์ สองพัน
รวม แปด ดวง ที่ปรายศนีย์ไทย
เปิดตัวช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้
เราอยากจะรวบรวมความรู้เกี่ยวกับนางสงกรานต์ทั้งหมดเนี่ย

เพราะว่าแต่แต่เดิมมาเนี่ยเรามักจะทำ
เรามักจะทำในลักษณะที่เป็นประเพณี

เราจึงคิดถึงประเด็นเรื่องนางสงกรานต์
แล้วทีนี้พอเวลานางสงกรานต์ก็ต้องนึกถึงว่า

โดยปกติเราจะทำสแตมป์เนี่ยเป็นแถวๆเป็นคู่ๆค่อนข้างลงตัว

ภาพนางสงกรานทั้งหมดนี้มาจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ส่วนพื้นหลังและตัวอักษรบนสแตม
ภาพนางสงกรานจะใช้สีประจำวันนั้นๆค่ะ
เป็นผลงานภาพวาดของโอมรัชเวศนักวาดการ์ตูนชื่อดังของไทย
โดยสแตมชุดนี้จะเริ่มขายวันนี้เป็นวันแรก พร้อมกันทั่วประเทศ ราคาดวงละ ห้า บาท
สแตมป์ชุดเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
จะตีพิมพ์เพียง สามแสน ดวงเท่านั้นนะคะ
โดยจะหาซื้อได้ที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ
หรือที่บูธไปรษณีย์ไทยในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน